ตามความคืบหน้ากรณีสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ตำรวจหญิงของตำรวจสันติบาลวัยสี่สิบสามปี
ไปทำร้ายไปซ้อมไปทรมานทหาร
ที่บอกว่าขอตัวมาช่วยราชการ
หลังจากฝากเข้ารับทหารได้
ขอมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน
มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายด้วย โดยผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ชะอำกับสภ.หัวหิน บอกว่ามีแฟนหนุ่มของสิบตำรวจโทหญิงกรสะสิร่วมทำร้ายเธอด้วย เมื่อวานนี้ผู้ชายคนนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.ชะอำไปแล้วนะฮะ เพราะตอนนั้นไปทำร้ายร่างกายตอนที่ไปเที่ยวกันที่นั่นนะฮะ วันนี้ไปรับทราบ
นายคมสิทธิ์นะครับแฟนหนุ่มของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดราชบุรีนะฮะมากับทนายความนะครับ มารับทราบข้อกล่าวหาคดีทำร้ายร่างกายและใช้อาวุธปืนข่มขู่ผู้เสียหายในโรงแรมและบ้านพักพูลวิลล่าแห่งหนึ่งที่หัวหิน ซึ่งขณะเกิดเหตุนายคมสิทธิ์มาเที่ยวที่หัวหิน

ตำรวจแห่งชาติทั้งหมดนะคะก็ไม่อยากจะให้สังคมเกิดความสับสนก็ขอความร่วมมือเรื่องของการติดตามข่าวสารว่าติดตามข่าวสารจากทางราชการทางเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มีเรื่องวุฒิปริญญาตรีนะฮะ เมื่อวานทาง มหาวิทยาลัยเนี่ยผู้บริหารเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไปตรวจสอบแล้วเขาเรียนเขาเรียนถูกต้อง อ่าค่าหน่วยกิตจ่ายทั้งหลายแสนใช่ ไหมมาเรียนถูกต้อง ค่ะ จ่ายค่าเทอมถูกต้อง ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ซื้อด้วยเงินห้าหมื่นบาท
ตามที่ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาเอาเงินห้าหมื่นบาทไปซื้อให้เอง
ปริญญาตรีเนี่ยช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณกันจอมพลัง
ซึ่งมาช่วยเหลือทางด้านคดีกับผู้เสียหายนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กนี่บอก เซอร์ไพรส์ล่ะ
กู้ภาพในโทรศัพท์ทหารหญิงรับใช้ได้หลายภาพ
เจอภาพคู่และชื่อนามสกุล คนที่น้องบอกว่านำเงินไปให้
เพื่อแลกกับวุฒิปริญญาตรี เอามันยังไงกันเนี่ย อ้าว อ้าว
เดี๋ยวรอฟังคุณกันจอมพลังอีกทีก็แล้วกันนะครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะแกะปมกันต่อในมุมของกอรมนนะคะ
รองผู้อำนวยการรักษาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
หรือกอรมนภสี่ส่วนหน้าค่ะก็บอกว่าผลสอบการช่วยราชการ
ของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
โดยเฉพาะในประเด็นทำผิดต่อหลักเกณฑ์ควบคุมการปฏิบัติของกำลังพล
ครับ ซึ่งข้อมูลก็เป็นไปตามการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
การคัดเลือกบุคลากรมาช่วยราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีสองลักษณะ
คือถ้าเป็นบุคคลในกองทัพอำนาจอยู่ที่กองทัพแต่ถ้ามาจากส่วนงานอื่น
คำสั่งแต่งตั้งทั้งหมดอยู่ที่กอรมนใหญ่ ที่มีคำถามว่า
ฝากเด็กลงไปเพื่อหวังเงินเป็นเงินเพิ่มเงินเพิ่มสู้รบพิเศษ
และวันทวีคูณหรือเปล่า คือสิทธิ์อยู่ที่ต้นสังกัด อืม
เป็นคนทำเรื่องขอนะคะมันก็ต้องมีการรับรองคุณสมบัติ
กรณีสิบตำรวจโทยิงกรสะสิถ้าตรวจสอบและพฤติกรรม
เป็นไปตามที่เป็นข่าวเนี่ยมันจะไม่ได้สิทธิ์เหล่านี้เลย
ครับดังนั้นหลังจากนี้ต้องทำยังไง
คือพิจารณาขั้นตอนต่อไปว่าจะต้องยึดเงินเบี้ยเลี้ยงวันละสองร้อยสี่สิบบาทคืนหรือเปล่า
เพราะเขามีเบี้ยเลี้ยงก่อนหน้านี้จะยึดคืนไหม
โอ้โห คือบอกว่าต้นทางเขาส่งมา

ผมว่าบางทีปลายทางเนี่ยก็ต้องตรวจสอบมันต้อง

ไม่งั้นแต่ละหน่วยงานเนี่ยส่งกันมาอย่างเดียวนี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะ